และความสุขที่อยากจะมอบต่อก็คือความสามารถพิเศษของพ่อหนุ่มคนนี้
เขาทำอะไรได้หลากหลายที่คนธรรมดาเขาไม่ทำกัน
ถามว่าทำอะไรอะเขาบอกว่านี่เลย

คอแข็งเป็นความสามารถพิเศษยังไงติดตามในช่วงแปลกแหวกเอ๊ะ
ว้าว

โอ้โห

คุณตอนแรกที่คุณบอกว่าความสามารถพิเศษคอแข็ง

ฉันน่ะอยากจะส่งช่างภาพในสตูไปท้าชนนะ
ก็ช่างภาพในสตูดิโอของเราก็คอแข็งกันทุกคน
ใช่แต่พอเห็นอย่างนี้ไม่สู้ไม่สู้
คนละคอแข็งคนละแบบกัน

ไปดูเรื่องที่เหลือเชื่อของพ่อหนุ่มคนนี้ที่ชื่อว่าพี่สุวัสดิ์รักษาจิตหรือพี่แมว

พี่แมวเนี่ยอยู่หมู่สี่บ้านเลขที่หนึ่งสามห้าตะบนบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง

พี่แมวแกเป็นคนคอแข็งโอ้โหกินได้ตั้งแต่เช้ายันเย็น
ไม่ใช่อย่างนั้น

นี่ครับแข็งจริงไหมล่ะเอาคอพาดไปแบบนี้แล้วแกบอกว่าอยู่ได้นานเป็นนาที

ตรงนี้มันสูงจากพื้นดินประมาณสักสองเมตรนะแล้วเอาคอไปพาดอาคาร
แล้วนี่เพิ่มน้ำหนักยกถังแบบนี้เข้าไปอีกเขาบอกว่าหนักนะข้างละสิบกิโล

พี่ครับอะไรจะขนาดนั้นเท่านั้นไม่พอนี่นี่เกี่ยวล่อลงมาแบบนี้ เก่งไหม ถามว่าเก่งก็เก่งนะ

พี่ว่างนะเนี่ยพี่ว่าง
ทำแบบนี้ให้เราดูเนี่ยพี่เก่งนะ
แล้วดูท่านี้
เดินแทนเท้าได้เป็นเวลาหลายนาทีอยู่เหมือนกัน
เรียกได้ว่าเลือดหมุนมั่วตัวไปหมดแล้ว

เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นบ้างไหม
พี่พี่ปีนต้นมะพร้าวยังไง
นี่ดูการปีนต้นมะพร้าวเขา
เฮ้ย หรือเราถ่ายแบบกลับหัว เราถ่ายถูกแล้ว กลับด้าน เราถ่ายถูกแล้ว
แล้วเขาปีนยังไงเอาหัวลงดินเอาเท้าชี้ฟ้า
พี่ครับพี่ไปดูที่ไหนมาครับ

ปีนแบบตะแคงข้างก็ทำได้
นึกว่าเต้นโปรแดนซ์ โอ้โห

โอ้โห วันชัยชำรุดมนุษย์ค้างคาว

ต้องชมนะความแข็งแรงอะ

โอ้โหนี่เอาคอเอาไหล่ปีนต้นไม้ใครเขาทำกันน่ะ
น่ะสิมีพี่คนนี้แหละพี่แมวแกทำ

ตอนแรกแกบอกว่าแกเดินบนสายสลิงได้ปั่นจักรยานถอยหลังได้
นั่นคือตอนที่แกฝึกสมัยตอนนั้นน่ะเนาะ
แล้วแกบอกว่านี่เคยนั่งบนแฮนด์รถจักรยานแต่ก็มีพลาดบ้าง
คนเรานักรบมันต้องมีบาดแผล

คุณผู้ชมฮะแล้วเขาบอกว่าอย่างนี้ว่าพี่แมวเนี่ยก็ชอบดูรายการที่แบบว่า
เป็นรายการที่โชว์โชว์ความสามารถพิเศษ

แกเห็นแล้วแกคิดว่าแกทำได้แกก็ลองฝึกฝนดูและแก
อย่าไปทำเองนี่คือสิ่งที่แกฝึกฝนมาแล้วแกทำแล้วมีความสุข
แกก็เลยทำอย่างนี้ได้พูดง่ายเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะบุคคลนะครับ

เอางี้ละกันถ้าอยากจะฝึกจริงก็ไปฝึกตามแบบที่เขาทำกายกงกายกรรมกัน
แบบมีการ safety ดี อะไรแบบนั้นใช่ไหม อ้าวแต่เขาให้ TikTok มาด้วย ยิมนาสติก

ติ๊กต๊อกของพี่คุณสุวัสดิ์รักษาจิตเผื่อจะไปตามไปดูต่อในนั้น
หรือใครอยากจะติดต่อชวนแกไปออกงงออกงาน
โชว์ตัวไปแสดงความสามารถพิ

แต่ดูอยู่ห้ามลอกเลียนแบบเป็นความสามารถเฉพาะตัว
ถ้าเกิดใครสนใจต้องหมั่นฝึกฝนแล้วก็ฝึกแบบถูกวิธีด้วย
ใช่ค่ะอันนี้ก็ชื่นชมนะคนมีความสามารถพิเศษคอแข็งกล้ามเนื้อดี

คุณปวดคอแล้วตอนนี้คุณอยากนวดใช่ไหมดิฉันรู้
ก็อยากจะนวดให้มันผ่อนคลาย
ขออนุญาตใครเรียกก็ต้องไปนวด
ตัวอะไร
ตัวสั่น วันอื่นก็ไม่พูด ต้องมาพูดวันนี้